เอาละครับเราไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปรายศนีย์คูคศปฐุมธานีกันก่อน

ค่ะนะเพราะว่าสหภาพของปรายศนีย์ไทยเขาออกมาร้องเรียนก่อนหน้านี้
บอกว่าโอ้โหใช้งบประมาณไปเนี่ย
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทในการติดตั้งพัดลมเพดานแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวกับพื้นที่ปรับปรุงห้องปิดเมลปรายศนีย์พันธ์ขาออก
ที่มีพนักงานทำงานอยู่ไม่กี่คน มันเยอะเกินไปนะ
ทางผู้บริหารเขาก็ออกมาชี้แจงนะครับ
บอกว่าเป็นการคำนวณผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่
ก็เลยแก้ไขแล้วด้วยการลดจำนวนพัดลมลงจากสามสิบก็ลดลงไป สิบสองตัว
ส่วนเรื่องงบที่ว่าแพงเกินไปหรือไม่แพงเกินไป
ข่าวก็เงียบไปไม่แน่ใจว่ามีการตรวจสอบปรับปรุงงบ
ที่จัดซื้อพัดลมในแต่ละตัวอย่างไรนะครับ
แต่ล่าสุดครับ ทางสหภาพแรงงานปรายศนีย์ไทย
ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องใหม่อีกแล้ว
บอกว่านอกจากพัดลมวันนี้ขอพาไปชม
ห้องน้ำใหม่ของปรายศนีย์คูคศนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เขามีการปรับปรุงห้องน้ำหรือว่ารีโนเวท
พื้นที่ห้องน้ำของปรายศนีย์คูคศ สิบสองจุดห้าแปด ตารางเมตร
ก็เกือบสิบสามตารางเมตร
กว้างเนี่ยคือ สามจุดสี่ศูนย์ เมตร ยาว สามจุดเจ็ดศูนย์ เมตร สูง สาม เมตร
หรือว่าบัญชีใบแสดงรายการวัสดุ เวลาเราจะก่อสร้างอะไรมันต้องมีรายการแสดง
เบื้องกี่แผ่นสุขภัณฑ์แบบไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
ในข้อ สิบจุดสาม งานปรับปรุงห้องน้ำชั้นสอง บอกงบประมาณเอาไว้ สามแสนแปดหมื่น บาท
เขาก็เลยมีคำถามว่ากับห้องน้ำพื้นที่ สิบสองจุดห้าแปด ตารางเมตรแล้วเป็นการรีโนเวทปรับปรุงใหม่
ไม่ได้สร้างใหม่เนี่ยสามแสนแปดหมื่นบาทเลยเหรออืม
ทิ้งท้ายว่าสองเดือนที่แล้วผมรีโนเวทคอนโดใหม่หมด
พื้นที่รวมสามสิบเอ็ดตารางเมตรหมดไปแค่แสนต้น นี่เกือบสี่แสน ค่ะ
นี่ทางเพจสาภาพแรงงานปรายศนีย์ไทยเขาบอกเอาไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่า ผู้ที่ลงเรื่องราวเอาไว้ก็คือ
รัฐวิสาหกิจบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
บอกว่าหลังจากวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ทางบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
ได้เรียกสาภาพแรงงานร่วมประชุมในประเด็นเรื่องพัดลม
หลังตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วก็รอผลสรุปภายในยี่สิบวัน
เลยอยากให้ตรวจสอบประเด็นห้องน้ำเพิ่มเติมด้วย
เขาตั้งข้อสังเกตเรื่องราคาเกี่ยวกับการรีโนเวทห้องน้ำที่มันอาจมีราคาแพงเกินจริง
ซึ่งจากการดูวัสดุที่ใช้ตกแต่ง ห้องน้ำใหม่เนี่ยนะ
ราคาไม่น่าจะถึง สามแสนแปดหมื่น บาทในพื้นที่เพียงแค่ สิบสองจุดห้าแปด ตารางเมตร
เพราะวัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุพื้นฐานธรรมดา

เนี่ยฮะท่านผู้ชมดูแล้วคิดว่ายังไงหรือว่าท่านที่ทำงานด้านนี้ลองบอกเราหน่อย
ทางสหภาพปรายศนีย์ไทยบอกว่ายกตัวอย่างเช่นโถปัสสาวะ
จากที่ซื้อทั่วไปก็ราคาประมาณสี่พันบาท
โถชักโครกก็น่าจะประมาณหกพันบาท
อ่างล้างหน้า น่าจะสักประมาณสองพันบาท
กระจกเท่านี้ก็น่าจะประมาณหนึ่งพันห้าร้อยบาท
กระเบื้องก็น่าจะประมาณสัก หนึ่งพัน บาทต่อตารางเมตรเนี่ย
แต่ทำไมมันแพงไปถึงราคารวมสามแสนแปดหมื่นบาท
กระเบื้องปูพื้นกับปูผนังเนี่ย
เต็มที่ก็ห้าสิบตารางเมตร
ตารางเมตรละพันนี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะฮะ

ถ้าหมื่นหนึ่งเนี่ยผมก็ว่าหรูเลยนะ
แล้วก็อ่างล้างหน้านี่สองสามพันก็ถือว่าหรูละ
คือห้องน้ำไปรษณีย์ ประชาชนที่ไปใช้บริการก็เห็นว่ามันธรรมดาบ้านๆ

ซึ่งจะต้อง import ทั้งสุขภัณฑ์ทั้ง อ่างอ่างล้างมือออกมาจากต่างประเทศ

เนี่ยถ้าสามแสนแปดเนี่ยผมสามารถซื้อสร้าง บ้านเดี่ยวห้องหนึ่ง

อย่างนี้ที่เขาขายน็อกดาวน์กันเป็นต้นเนี่ยฮะ
ทีนี้ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของพัดลม

เข้าไปดูในเพจสภาพแรงงานของปรายศนีย์เนี่ยนะคะ

ปลุกระดมให้ลาออกจากสมาชิก
หลังพัดลมสามสิบตัวดังไปทั่วประเทศ
ปรายศนีย์ไทยมีความเห็นต่าง
ฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยกับผู้บริหาร
ว่าไม่ควรนำเรื่องออกนอกองค์กร

เหมือนหลายเรื่องที่สาภาพแรงงานตรวจพบแล้วเงียบ

ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเห็นด้วยกับสภาพแรงงาน
กระชากหน้ากากที่ได้รับเงินทอน
ในการปรับปรุงอาคารที่ทำการ
คณะกรรมการสหภาพชุดนี้จะครบวาระ แปด ธันวาคม สองพันห้า
เราเคารพการตัดสินใจของสมาชิกในการเลือกตั้งครั้งต่อไป

โพสต์ในกลุ่มไลน์แล้วก็แชร์ไปในกลุ่มอื่น
แฮชแท็กเรียกร้องให้ลูกน้องลาออกจากการเป็นสมาชิกสหภาพแรงงาน
กฎหมายแรงงานห้ามแทรกแซงการดำเนินงานของสหภาพแรงงาน

ร้องกระทรวงแรงงานถึงการกระทำของผู้บริหารคนนั้น
ที่มีการติดแฮชแท็กเรียกร้องให้ลูกน้องลาออกเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจัดทีมมาสู้ดีกว่าลาออก

ทางคนที่เปิดเผยเรื่องนี้ทางนายสุเทพ
ก็บอกว่าเรื่องนี้สภาพแรงงานต้องการให้เกิดความถูกต้อง

ประเด็นการตรวจสอบนี้สหภาพต้องการให้ทุกอย่าง ตรงไปตรงมาครับ
โปร่งใส ในเมื่อ Thailand
ในเมื่อจะเป็นไปรษณีย์ไทย สี่จุดศูนย์
คุณจะกลัวอะไรกับการตรวจสอบ
แล้วกฎหมาย การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐฉบับใหม่นี่
ก็บอกในเหตุผลอยู่แล้วว่าต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
แล้วทำไมคุณกลัวสื่อ สื่อก็คือประชาชน
ทำไมคุณกลัวสหภาพสหภาพก็คือประชาชน
ถ้าคุณโปร่งใสจริงๆคุณจะกลัวการตรวจสอบครับ
เรื่องนี้นะครับทางสหภาพของปรายศนีย์ไทยบอกว่าศุกร์นี้
สิบเก้ากรกฎาคมเดี๋ยวจะออกแถลงการแจ้งความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง
มีไอ้โม่งได้เงินทอนแน่เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างต่างเนี่ย
ทางสหภาพเองก็กำลังถูกกดดันจากฝ่ายบริหารให้คนที่เป็นลูกน้องลาออกจากสหภาพ
ซึ่งมันเป็นเรื่องของลูกจ้างในการที่จะคานอำนาจกับฝ่ายบริหาร
เขาก็เลยมองว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้น